โอ้โหเกิดเรื่องราวชุลมุนวุ่นวายกันขึ้นมา
คุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อว่าเรื่องที่เกิดเนี่ย
เกิดกลางห้างดังและเป็นห้างหรูด้วย

เมื่อวานนี้มีงานแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง
เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่า
มีแบบสั้นฟุ้งสวยกันบ้าง
คนที่โดนมีเรื่องมีราวนี่คือน้องแพทริเซียกูธค่ะ
ไปร่วมงานด้วยแต่กลับต้องมาเจอกับเรื่องราว

เพราะว่าเจอคนไม่ดีแล้วก็น้องเนี่ยตกใจมากนะคะ
มีคนคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเนียนอ้างมาเป็นช่างภาพเข้ามาในงาน

คือจริงสมัยนี้อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ

จะมีคนที่มาอ้างบอกว่าเป็นแบบว่า
นักข่าวเป็นช่างภาพ
คือเหมือนสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา
แบบพวกเราเนี่ยไทยรัฐทีวีไทยรัฐอะไร
คือมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองคนดูประมาณสองสามคน

จริงนะผู้ชายคนนี้ดิฉันขอพูดเลยว่า

ฉันไม่แน่ใจว่ามีภาพกระโปรงดิฉันอยู่ในนั้นเลย

เพราะว่าน้องแพทิเซียเนี่ยสังเกตว่า

แล้วก็สังเกตเห็นที่รองเท้าของผู้ชายคนนี้มีรูอยู่

แล้วน้องบอกว่าคิดเลยนาทีนั้นว่าเขาต้องมีอะไรอยู่ในรองเท้าแน่
คิดไปถึงขั้นว่าน่าจะเป็นรองเท้าที่แอบถ่ายใต้กระโปรงค่ะ
กาดภายในงานต้องรีบคุมตัวแล้วก็เห็นว่าดีหน่อย

ช่างแต่งหน้าของแพทิเซียเนี่ยไหวตัวทันคว้าหมับเข้าเลยนะฮะคว้า

คือตอนแรกพีชไม่ได้อยู่ด้วยนะ

แล้วก็แบบโหโมโหอะแฟนใครใครก็ห่วงนะ
ก่อนจะรีบพาตัวแฟนสาวลงลิฟต์
แล้วก็เดินทางไปสอนอลุมพินีจากลานแฟชั่นโชว์ไปนี่เลยสอนอ
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราตามต่อไปถึงสอนอ

เธอเองภาวะมากนะแล้วก็กลัวแล้วก็โกรธด้วย
หลังจากนี้จะพยายามระวังตัวให้มากขึ้นค่ะ
จริงนี้งานนี้ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคุณนะ

ว่าจะเป็นคริสหอวังสาธิสา

แท็ตอนิพรแพนคงแพนเค้กน้ำตาลมาริยาไปกันหมด
แล้วก็เซเลปไฮโซทั่วฟ้าเมืองไทยก็หลายคนเหมือนกัน

คุณแม่ก็ถามเขาว่าทำทำไมนู่นนี่นั่น
เขาก็บอกว่าให้อภัยผมได้ไหมแบบผมขอโทษจริง
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งตอนนั่งรอคุณตำรวจค่ะ
เขาก็บอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วแบบอย่าเอาเรื่องผมได้ไหม

แล้วก็เขาบอกว่าคนนี้เคยแบบว่าถ่ายรูปใต้กระโปรงนิสิตหนูด้วย
ใช่ค่ะก็ช็อกก็อึ้งตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
แล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าคนนี้หรือเปล่าค่ะคือมีกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มในไลน์
เพื่อถ่ายรูปใต้กระโปรงผู้หญิงทุกคนไม่อาจจะไม่ใช่เป็นดารานักแสดงหรือคนสาธารณะ
แต่ว่าเขาถ่ายรูปใต้กระโปรงผู้หญิงแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในไลน์กลุ่มของเขาค่ะ
มันเหมือนล้วงละเมิดทางเพศมันไม่โอเค
แล้วก็สะเทือนใจนะหนูก็ ไม่อยากให้ใครโดนอะ คือ เข้าใจนะที่น้องโกรธอะเป็นใครใครก็โกรธอะแต่ต่อให้น้องจะแต่งตัวยังไงก็ตามเนี่ยน้องไม่ได้แต่งตัวโป๊นะเมื่อวานเนี้ยชุดน้องเนี่ยเป็นกระโปรงประมาณนี้ ช็อกนะ สั้นแต่ข้างนอกมีคลุมอยู่ใช่ยังโดนไปเลยนะ